เชื่อว่านับตั้งแต่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะทำประกัน
ประกันชีวิตประกันสุขภาพโควิดสิบเก้า

ใช่บริษัทประกันก็ออกมาเยอะแล้วคนก็ทำประกันกันเยอะ

มีบางคนที่ปลอมใบรับรองแพทย์ว่าตัวเองป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า

เพราะประกันบางประเภทก็คือสมมุติคุณตรวจพบว่าคุณป่วยด้วยโรคโควิด๑๙

บางคนอยากได้เงินก้อนตรงนี้ไปทำใบรับรองแพทย์ปลอมมา
แล้วไปยื่นกับบริษัทประกันว่าผมป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ขอเงินประกันก้อนแรกตรงนี้ได้ไหม
ทางคอปภออกมาบอกเลยนะคะว่าถ้าทำแบบนี้โทษหนักนะคะ
เป็นความผิดมีโทษทั้งจำคุกมีโทษทั้งปรับนะคะ
ส่วนใครที่ออกใบรับรองแพทย์ปลอมให้คนออกใบรับรองแพทย์ปลอม

นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริม
การประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปภ.
เปิดเผยถึงกรณีที่ตำรวจกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวจับกุมผู้ชายคนนึง
ของกลางก็คือใบรับรองแพทย์ปลอมว่าป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ใบรับรองแพทย์เนี่ยแปดร้อยบาทนะค่าทำปลอมนะครับ
นี่ค่ะเมื่อสิบสี่เมษายนคอปภบอกว่ามันมีแบบนี้จริง
ก็เลยสั่งทีมเฉพาะกิจเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัย
ให้แก่ประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ตรวจสอบข้อมูลค่ะแล้วก็ทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่า
ผู้ชายคนนี้ที่มีของกลางเป็นใบรับรองแพทย์ปลอมอยู่ในมือเนี่ย
เขาเคยทำให้ใครยังไงแล้วบ้างไหมหรือเขาไปขอขึ้นเงินกับบริษัทประกันภัยแล้วหรือยัง
ต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเพราะการกระทำแบบนี้เป็นความผิดนะคะ
เป็นความผิดเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารแล้วอาจจะเป็นความผิดฐานช่อฉนประกันภัย
ตามพรบประกันชีวิตและพรบประกันวินาศภัย
โทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วถ้าคนที่เอาประกันภัยเอาใบรับรองแพทย์ปลอมไปใช้
แล้วให้ทางบริษัทประกันภัยจ่ายเงินให้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีความผิดตามมาด้วยคนทำก็ผิดคนใช้ใบรับรองแพทย์ปลอมอันนี้ก็ผิดนะคะ
สำนักงานคอปภก็เลยกำชับว่าบริษัทประกันภัยเองอะค่ะ
ก็ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าใบรับรองแพทย์ จริงหรือปลอมหรือยังไง
แล้วคนที่คิดจะทำแบบนี้เตือนไว้ก่อนเลยว่าอย่าทำนะคะ